จากโรงเรียนมาวัดบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนี่

กล่าวหาว่าเมากลางด่าพระลูกวัดหยาบคล้าย
แต่อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคุณผู้ชมว่า
ตัวเจ้าอาวาสเองทำจริงหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นไปดูชาวบ้านรวมตัวกันก่อน
แกล้งพระนะแต่พระกันแกล้งพระกันเอง ไอ้คนที่เขาบวชเอาพรรษาหรือว่าเขาตั้งใจที่จะบวชเนี่ยแต่คุณน่ะคุณเป็นเอง
คุณเป็นเจ้าอาวาสแต่คุณกลับทำแล้วคุณอายใจบ้างไหมที่ทำแบบเนี้ย
เพราะมีพฤติกรรมแบบนี้ที่ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวกันคุณผู้ชมฮะ นี่คือเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามที่ฉะเชิงเทราครับก็โดนร้องขอให้ท่าน สึกเถอะให้พ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะเพราะว่าพระลูกวัดเขาร้องเรียนมาว่าท่านเนี่ยมีพฤติกรรมดื่มสุราแล้วก็ด่าพระลูกวัดหยาบๆคายๆ พระลูกวัด

ร่วมเจรจากับชาวบ้านด้วย มาจนถึงตอนนี้ก็อยากรู้ว่า ท่านเจ้าอาวาสทำจริงเหรอ ท่านยอมรับนะพี่เบิร์ต เมาจริง เออ อันนี้เรียกให้การภาคเศษได้ไหมเนี่ยยอมรับว่าเมาจริงแต่ไม่เคยให้ร้ายพระลูกวัดนะส่วนชาว บ้านที่มารวมตัวต้องการให้ฝ่ายปกครองของสงฆ์ย้ายเจ้าอาวาสออกจากวัอืม อืม อา ครับ อืม ดโดยเร็วที่สุดอย่างเลขาเจ้าคณะอำเภอเนี่ยบอกว่าหากต้องการให้เจ้าอาวาสหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็
ทำได้เลยนะแต่หากจะให้ออกนอกวัดในตอนนี้ยังไม่เหมาะสมสิมันยังเป็นช่วงเข้าพรรษาอยู่ แต่ชาวบ้านยืนยันว่ายังไงยังไงก็ต้องให้ออกทันทีครับ ซึ่งในที่สุดแล้วเจ้าอาวาสยอมย้ายออกจากวัดเมื่อวานนี้เลยคุณผู้ชมฮะ ครับ